เห็นมอเตอร์ไซค์ก็นั่งไปตำรวจก็นั่งอยู่ข้างใน
ถอดใส่เสื้อสูทตำรวจอยู่ข้างในมองไม่เห็นถ้าไฟมืดๆอะ อื
แต่กางเกงยีนยังแบบปืนยังพกอยู่ ตอนเนี้ยหนูกลับทีไรหนูก็เห็นอยู่ตลอด
ปกติเนี่ยมันมีคลิปเนาะคลิปลอยอะไรอย่างงี้เวลาเขาตีกันนิ่งไม่มีเลยวันนี้ มัน
ต้องไปถ่าย ต้องต้องฟากนู้น ต้องหน้าโรงแรมต้องถ่ายฟากนู้น ไอ้คน
นี่ดนตรีเบลคนใหม่ใช่ไหมพี่ ที่ผม ใช่

ดำๆอะอ๋อ อืม
ตัวดำดำอ๋อ

ฉันไปก็พูดกินสิฉันไปตามแฟนมา

ใครนะ เมด จากเมดเลยก็ไม่